วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ

ขับรถเก๋งตัดหน้ารถบรรทุกสิบแปดล้อนะครับ

ก็เป็นการตัดหน้าอย่างกระทันหันนะครับ

แล้วก็พลิกตะแคงทับรถเก่งคันดังกล่าว
จนทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาช่วยกันใช้เครื่องตัดทางงัดซากรถเก๋งนิสันสีเขียว
เพื่อช่วยเหลือนายธนวัฒน์แทร่เจียอายุ สามสิบสี่ ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บถูกคอนโซลรถทับขาทั้งสองข้าง
โดยมีรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกทรายมาเต็มคัน
ตัวแม่ของรถพลิกตะแคงทับเอาไว้
ทำให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบาก
เพราะรถบรรทุกตะแคงข้างอยู่ในลักษณะทิ้งน้ำหนักลงมาที่รถเก๋ง
เจ้าหน้าที่เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้น
จึงนำรถเครนยกรถบรรทุกขึ้นมา

จึงสามารถนำผู้บาดเจ็บออกมาได้สำเร็จ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตะบนบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสพศรีราชาสอบสวนคนขับรถพ่วงทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถมุ่งหน้าอ่างเก็บน้ำบางพระ
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางลงเนิน
จู่รถของผู้บาดเจ็บได้กลับรถกระทันหัน
และตัดหน้ารถบรรทุกทำให้รถพุ่งชนอย่างจัง

ไม้ยางพารามาเต็มคันน้ำหนักกว่าสิบตัน
เสียหลักพลิกตะแคงกลางถนนสายทุ่งใหญ่น้องดี
ทำให้ไม้หล่นลงมากีดขวางถนน
เจ้าหน้าที่ต้องคอยโบกรถที่วิ่งผ่านไปมา
เนื่องจากเป็นถนนสองเลนสวน
นายพีรพลโชธเชยอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนขับรถบรรทุก
ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเปิดเผยว่า
บรรทุกไม้ยางพาราท่อนมาจากจังหวัดกระบี

ที่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช

มีรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลขับตามหลังมา
เปิดสัญญาณไซเรนแซงขวาขึ้นไป
ด้วยความตกใจจึงหักพวงมาลัยหลบข้างทาง
ทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคงดังกล่าว
รถพยาบาลครับผม แซงข้างมา ครับ เสียหลัก ครับ มันวิ่งมายังไงอะสวน มันแซงข้างแล้วเราหลบให้เขา เสียหลัก พลิกคว่ำเลยนะ บาดเจ็บมากไหม ไม่ครับผม เจ้าหน้าที่ใช้รถเครนยกรถบรรทุกคันนี้ขึ้นมา

ที่จะเปิดการจราจรปกติ
ปิดท้ายด้วยตำรวจสพป่าบอนและกู้ภัย
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายเอเชีย

ตกอยู่ข้างทางในสภาพพังเสียหาย
แต่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด

ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนป่าบอน
กับนางสุนันทามณีพรมอายุห้าสิบเอ็ดปี
ภรรยาเสียชีวิตคาที่

ก่อนเกิดเหตุผู้ใหญ่บ้านหมู่สามกับภรรยา

รถเก๋งคู่กรณีได้หักหลบอุบัติเหตุ

เสียหลักพุ่งชนรถจักรยานยนต์

ทำให้ทั้งคู่เสียชีวิต